คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะคะ
พูดถึงเรื่องของเบี้ยยังชีพคนชราคือมีแนวคิดว่าจะปรับอัตราคือเพิ่มจำนวนให้มันมากขึ้น

คิดมานานแล้วเคยเป็นข่าวหลายครั้งแล้วเหมือนกันรอบนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปติดตามกันว่าเอ๊ะเกณฑ์ที่จะมาปรับเนี่ยคือแปลว่าคนชราทุกคน
ล้านกว่าคนทั่วประเทศจะได้รับทั้งหมดหรือเปล่า หรือจะมีเกณฑ์เกณฑ์ไหนมาพิจารณา รวมถึงเรื่องของการเปิดเรียนด้วยค่ะ
ตราจ่ายเบี้ยคนชราไหม ข้อมูลคนชราตอนนี้แปด ล้านสองแสนคน
ที่กำลังที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพอยู่ ฉะนั้นเรื่องที่จะหยิบมาขีดเส้นใต้วันนี้
จะเริ่มชี้ให้เห็นว่าอัตราเดิมที่รัฐเคยจ่ายเบี้ยยังชีพให้คนชราเนี่ย
เขาเริ่มต้นที่เดือนละหกร้อยบาท แล้วก็จะมีขั้นบันได
ขั้นบันไดที่ว่าเนี่ยท่านลองดู คนอายุหกสิบถึงหกสิบเก้าเนี่ย
ได้เดือนละหกร้อย อายุเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าได้เดือนละเจ็ดร้อย
อายุแปดสิบถึงแปดสิบเก้าได้เดือนละแปดร้อย อายุเก้าสิบขึ้นไป ได้เดือนละ หนึ่งพัน
นี่คืออัตราที่จ่ายอยู่ในปัจจุบัน ซึ่ง
ตรงนี้แหละที่มันมองว่าเออ
มันน้อยไปไหมหกร้อยบาทสำหรับสิบปีเริ่มต้นเนี่ย
ตกวันละยี่สิบบาท แต่แนวคิดใหม่คือ
จะเพิ่มเบี้ยยังชีพคนชรา เริ่มต้น หนึ่งพัน บาทก่อน
ใครอายุหกสิบปีเนี่ยหนึ่งพันบาทก่อน
แล้วถึงจะขยับขึ้นไปถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาท
จะมีสองอัตรา แนวคิดปัจจุบันนี้ แนวคิดที่ว่านี้
ไม่ใช่เพิ่งคิด แต่ว่าคิดกันมาสองปีแล้วครับ
แต่มันคิดไม่ตกและตัดสินใจฟันทงไม่ได้
เพราะอะไรครับ เพราะมันมีข้อดีข้อเสียที่เป็นปัจจัยให้ตัดสินใจ
แล้วมันโยงไปถึงสถานะการเงินที่รัฐบาลจะต้องแบกภาระเพิ่ม
คือเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวเลยนะ ปัจจุบันเนี่ย
รัฐบาลต้องใช้เงินจ่ายเป็นเบี้ยชะลาให้คนแปดล้านสองแสนคน
ตกปีละเจ็ดหมื่นล้านบาท เจ็ดหมื่นล้านบาท
ถ้าเพิ่มเป็นการเริ่มต้นด้วย หนึ่งพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ต้องใช้เงินงบประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทต่อปี คือเท่าตัว
มันคิดไม่ตกตรงนี้แหละครับ พอคิดไม่ตกขยับไม่ออก

แต่พอมาถึงวันนี้มันมีแนวคิดที่จะเดินหน้าปรับอัตรา
โดยมีเงื่อนไขที่ทำให้รัฐไม่ต้องควักเงินมาก
เหมือนที่คำนวณกันในอดีต เงื่อนไขคืออะไรครับ
เงื่อนไขคือไม่ต้องจ่ายทุกคนสิครับไม่ต้องจ่ายทุกคน
ตอนนี้เนี่ยใครอายุเกินหกสิบก็จะได้สิทธิ์รับเบี้ยชราเท่ากันหมด
จะยากจนข้นแค้นอยู่กระต๊อบจนเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้าน
ได้เหมือนกันหมดมีสิทธิ์จะได้เหมือนกันหมด

ก็ได้ มีเงินมากแค่ไหน ถ้าเขาไปใช้สิทธิ์ลงทะเบียนก็ได้
จำได้ไหมครับตอนแรกแรกที่มีโครงการนี้
คนรวยคนชั้นกลางเยอะที่เขาปล่อยปล่อยให้เงิน
ผ่านไปเฉยไม่ไปขึ้นทะเบียนรับรับเงิน
แต่ตอนหลังลูกหลานก็มาบอกว่าไปลงทะเบียนไว้เถอะ
เออเอาเงินไปทำบุญทำกุศลซะยังดีกว่าปล่อยทิ้งไปเฉย
ตอนหลังเราจะเห็นว่าคนมีฐานะก็ไปลงทะเบียนรับเงิน
ตัวเลขก็ขยายตัวมากขึ้น ทีนี้แนวความคิดใหม่ที่คิดกันก็คือว่า
เขาจะกำหนดฐานะของผู้รับเบี้ยชะลา กำหนดยังไงครับ
กำหนดว่าผู้สูงอายุคนชะลาที่มีฐานะร่ำรวยอยู่แล้ว
ไม่มีความจำเป็นต้องรับเบี้ยยังชีพคนชราจากรัฐบาล
ถามว่าแล้วจะตัดสินกันยังไง
ร่ำรวยแค่ไหนรับได้ร่ำรวยแค่ไหนรับไม่ได้
คำตอบคือให้ดูกันที่สมุดเงินฝากในธนาคาร
คนชะลาที่สูงอายุ ใครที่มีเงินฝากในธนาคารเกินห้าล้านบาทขึ้นไป
ไม่มีสิทธิ์รับสมมุติคิดกันอย่างนี้
เพราะถือว่ามีเงินฝากขนาดนั้นเนี่ยมีฐานะสบายแล้ว
ไม่ต้องรับ ในหลักคิดเนี่ย เชื่อกันว่า
พอพอใช้วิธีการกำหนดด้วยฐานะทางการเงินอย่างนี้
ยอดรับเงินที่รัฐบาลต้องจ่ายต่อเดือนต่อปี คงจะลดลงได้มากพอสมควร
เพราะจะมีคนที่ไม่เข้าเกณฑ์น่าจะมากพอสมควร
แล้วก็ได้เอาเงินที่คนไม่เข้าเกณฑ์จะรับได้นี่แหละ
เอาไปเพิ่มให้คนชะลาที่ลำบากยากจน
โดยรัฐบาลไม่ต้องควักเงินเพิ่มมากนัก เรียกว่าเอาเงินที่คนรวยควรจะได้
ไปช่วยคนจนจริงให้ได้รับเงินเพิ่มขึ้น
เข้าข่ายเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข ขอย้ำว่าแนวความคิดนี้
ควรจะได้รับการพิจารณาสนับสนุนเป็นอย่างยิ่ง
ฉะนั้นถ้ารัฐบาลเห็นด้วยก็ต้องเร่งออกระเบียบให้สอดคล้อง
กับแนวความคิดนี้ ไม่ต้องทิ้งช่วง
แล้วจนกระทั่งลืมลืมกันไปอีก เพราะว่าตอนนี้ผู้สูงอายุที่ลำบากยากจน
ผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานคอยดูแล
เขาก็จะได้รับเงินเพิ่มขึ้น เขารออยู่
แม้จะได้เพิ่มขึ้นไม่กี่ร้อยต่อเดือน
แต่ก็มีความหมายครับ มีความหมายว่า
เขาจะได้มีเรื่องอาหารการกินเพิ่มขึ้น
รายได้ อาหารการกินมื้อต่อมื้อจะได้มากขึ้น
คนชราที่อายุมากอายุเกินแปดสิบไปแล้วเนี่ย
คนเหล่านี้ไม่ต้องการอะไรมากหรอกครับ ขอแค่ให้มีข้าวกินเป็นมื้อมื้อ
ผ่านไปวันวันพอแล้วเรื่องอย่างอื่น
ไม่เอาแล้ว คนชราที่มีอายุมากเหล่านี้
มีเยอะครับที่ไม่มีลูกหลานดูแล มีคนเยอะที่อยู่ได้ด้วยเงินยังชีพ
ที่ว่านี้จริงจริง ผมถึงย้ำอีกทีหนึ่งว่า
เรื่องนี้ต้องเร่งคิดเร่งตัดสินใจเร่งพิจารณา
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่ง ผมคิดว่าคนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง
กำลังตั้งคำถามกันมากตอนนี้ ว่ามาถึงวันนี้พอจะมีคำตอบแล้ว
ได้เมื่อไหร่ รวมทั้งโรงเรียนเด็กเล็กด้วย
ผมขอเอาคำตอบจากรัฐมนตรีศึกษาคุณตรีนุชเทียนทอง
มาขยายความให้ฟัง คุณตรีนุชบอกว่า
ท่านได้มอบหมายให้สำนักงาน
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแผนการเปิดภาคเรียนโดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็กระดับประถมวัย ไปจนถึงประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ที่ยังไม่สามารถฉีดวัคซีนได้จะวางแนวทางดูแลเด็กกลุ่มนี้ให้ปลอดภัยยังไง
โดยกลุ่มเด็กเล็กได้มอบหมายให้ดรสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงและสปทไปประชุมร่วมกับแพทย์ด้านกุมารเวช
เพื่อวางแผนเปิดเรียนอย่างปลอดภัยให้แก่เด็กกลุ่มนี้
อย่างไรก็ตามเนื่องจากขนาดของสถานศึกษามีความแตกต่างกันทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็ก
ดังนั้นการเปิดเรียนในรูปแบบปกติจะต้องเพิ่มความเข้มข้นมาตรการกับกลุ่มโรงเรียนขนาดไหนมากที่สุด
เช่นโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลมีนักเรียนอยู่ห้าสิบคนจะต้องวางมาตรการเปิดเรียนอย่างไรกันบ้างเป็นต้น
เราจะไม่ยึดพื้นที่สีแดงแล้วแต่จะพิจารณาเปิดภาคเรียนลงไปในระดับชุมชนอำเภอตำบล
นี่คือสิ่งที่กำลังเร่งพิจารณากันอยู่
คำว่าไม่ให้เด็กขาดโอกาสในการเรียนรู้ภายใต้มาตรการที่ปลอดภัยสูงสุด
ท่านย้ำตรงนี้ ไม่ให้เด็กขาดโอกาสในการเรียนรู้
ภายใต้มาตรการที่ปลอดภัยสูงสุด อันนี้คือโจทย์ยากที่สุดครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีภาระจากการเปิดโรงเรียนไม่ได้เนี่ย
เขาก็รุ้นกันทุกวันนะครับ เพราะว่าวิถีชีวิตที่พ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน
แล้วไม่มีคนอื่นที่จะคอยดูแลลูกตื่นเช้าขึ้นมาก็เอาลูกไปโรงเรียน
พ่อแม่ก็แยกไปทำงานตอนเย็นไปรับลูกกลับ ก็อยู่กันมาอย่างนี้
ครอบครัวแบบนี้แหละครับที่คอยลุ้นเรื่องโรงเรียนเปิดมากที่สุด
เพราะทุกวันนี้เขาต้องเสียสละทิ้งการทิ้งงานคนหนึ่งต้องดูแลลูก
อันนี้เป็นปัญหาเยอะครับเอาเป็นว่าอยากฝากรัฐมนตรีศึกษา
และฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าเรื่องนี้ต้องเร่งพิจารณาหาคำตอบ
พ่อแม่ผู้ปกครองเขารออยู่ครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณ
แข็งครับคุณก๊อฟครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ เชื่อว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนเนี่ยนั่งฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์
บอกว่าใช่อยากรู้ว่าเมื่อไหร่ลูกหลานจะได้กลับไปเรียนตามปกติ
แต่ต้องอยู่ภายใต้ความปลอดภัยด้วยนะคะ
ทั้งเรื่องของเบี้ยคนชะลาด้วย คนเท่าคนแก่เขารอมานานแล้วล่ะ ใช่ค่ะ อืม